จอมปลวกที่มีรูปร่างคล้ายกับพระปางอุ้มบาท
เหมือนหรือคล้ายแค่ไหนไปดูค่ะ
งานนี้จะขำหรือไม่ขำก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะ
บางคนบอกโอ้งานนี้ไม่ขำแล้ว

เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้เปรียบเทียบกับภาพพระปรางอุ้มบาทเลยจริงนะคะ
ที่นี่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะมีจอมปลวกแปลกความสูงสักสองเมตร
และลักษณะรูปทรงเนี่ยคล้ายกับพระพุทธรูปปางอุ้มบาท
หันหน้ามาบนถนนนะถูกพบอยู่ริมห้วยพระ
เป็นพื้นที่บ้านหนองแสงตะมนต์พระลับอำเภอเมืองนะคะ
คุณสุนีนาเมืองจันทร์อายุห้าสิบแปดปี
ชาวบ้านในพื้นที่เล่าให้นักข่าวเราฟังนี่บอกว่า
ขี่มอไซค์ผ่านมาเห็นชาวบ้านกำลังก้มเงยมองอะไรอยู่

ก็เลยเข้ามามองดูมาส่องดูบ้าง

อยากรู้พอมาถึงปุ๊บอ้าวนี่มันจอมปลวกนี่นะ
ก็เลยยกมือไหว้ตามชาวบ้านเขา

แล้วก็อธิษฐานขอให้เห็นอะไรเด่นบ้าง
พอยืนดูไปยืนดูมาปุ๊บ

ผมว่าถ้าดูมุมนี้คือเหมือนเด๊ะ

เนี่ยคุณผู้ชมแล้วนอกจากเห็นว่ามันเหมือนพระพุทธรูปปางอุ้มบาทแล้วนะ
เขาบอกเห็นสามสามตัวโผล่มาเลย เอางั้นฟังเสียงพี่เขาเลยค่ะ อะเดี๋ยวเห็นอะไรสามตัว

ลงมาเลี่ยงกันลงมานี่สามตัว มันเป็นเลขอัน สาม หกศูนย์ไล่กัน
ผมนับถือใจพี่

งั้นเราจะพูดถึงเรื่องอื่นแล้วกันเราพูดถึงพี่คนนี้
คุณเรนูนนทศาลบอกว่าจอมปลวกนี้มันเกิดขึ้นมาตามธรรมชาตินะคุณนักข่าว
เห็นมาห้าปีแล้วอะ อ๋อแสดงว่ามีมานานแล้วสิ
มานานแล้วแล้วมันก็คืออยู่กับชาวบ้านนี้มาตลอดเลย
ลักษณะรูปทรงมันก็เป็นแบบนี้แหละเขาก็เลยเชื่อกันว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์
ก็เอาเงินเอาเหรียญมาวางไว้เหมือนลักษณะว่าใส่บาทพระ
ทำบุญทำบุญไปนะคะซึ่งจอมปลวกเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติแหละ
แล้วก็เป็นที่อยู่เป็นรังของมันถ้าเราไม่ไป รบกวนมัน
มันก็ไม่รบกวนเราแล้วนี่มันขึ้นอยู่ในป่า
ให้ดูความน่าอัศจรรย์นะมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
แต่รูปร่างมันกลับคล้ายกับพระพุทธรูปปางอุ้มบาท